ที่อุดรธานีคุณผู้ชมมาบอกกันหน่อยว่าวิธีคลายหนาวของคุณคืออะไร
แต่ของหนุ่มคนนี้เนี่ยอยู่คนเดียวด้วยนะ
แล้วชอบดื่มเหล้าขาวเป็นชีวิตจิตใจเลย
แล้วหนาวไงคุณผู้ชมอยู่อุดรหนาวตอนนี้
ก็เลยก่อกองไฟ
จะผิงให้มันอุ่นกระดกเหล้า
ปรากฏว่าน่าจะวูบ
น่าจะวูบแล้วไปโดนนี่ฮะกองไฟที่เขาก่อนี่แหละ ไฟคลอกเลยคุณขวัญ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คือคงดื่มเหล้า มันมีความเมาด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้

แต่วูบเสร็จอย่าบอกนะว่าล้มไปตรงกองไฟเลยเหรอ

คือมีโรคประจำตัวด้วยนะหนุ่มคนนี้นะ
ที่เกิดเหตุอยู่ข้างกระท่อมกลางไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านหนองโอน
หมู่เจ็ดที่อำเภอเมืองอุดรธานี
ผู้เสียชีวิตชื่อนายสุบันกินรีงามอายุสี่สิบเก้าปี
ห่างไปห้าเมตรครับห่างไปห้าเมตรจากร่างของผู้ตายเนี่ย
มีขวดเหล้าตกอยู่ด้วยครับ ตามร่างกายของนี่ฮะขวดเหล้าเขา
ตามร่างกายคุณสุบันไม่มีร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าโดนทำร้ายร่างกายก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากโดนไฟคลอกนี่แหละ
น่าจะโดนมาประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนับตั้งแต่เวลาที่ไปเจอร่างเขา
ในที่เกิดเหตุครับมีร่องรอยเศษเสื้อผ้าโดนไฟไหม้ด้วยนะ
แล้วก็มีร่องรอยเหมือนเหมือนคนดิ้นทุรนทุรายอะ เออเพราะว่าโดนไฟคลอกไง โอ้เหรอ
ในตัวนายสุบันผู้ตายครับมีแค่กางเกงในตัวเดียว
เบื้องต้นตำรวจสภห้วยหลวงสันนิษฐานว่านายสุบันผู้ตายคงซื้อเหล้ามาดื่ม
แล้วก็ก่อกองไฟคลายหนาวข้างกระท่อมทีนี้อาจจะเมาหลับครับ
เมาหลับหรือไม่ก็วูบล้มลงไปข้างกองไฟเลยเพราะว่าผู้ตายเองเนี่ยนะ
เป็นผู้ป่วยโรคลมชักอยู่แล้วด้วยครับ ใช่ โอ้มีโรคประจำตัว
คุณแม่สิคุณแม่นี่เศร้าเลยคุณผู้ชมฮะ แม่ของ นายสุบันนี่ฮะ บอกว่าลูกชายแม่มันโสดนะนี่บ่แม่ที่กระดังเมื่อคืนนี่บ่โอ้
ปกติก็อยู่กระท่อมเลี้ยงแพ้คนเดียวนี่แหละ แล้วลูกแม่มันชอบดื่มเหล้าขาว
เป็นประจำเลย โอ้แต่แม่เสียใจเหลือเกิน ลูกจากไปไม่ทันได้ร่ำลากันเลยอะ
มีญาติของนายสุบันคนหนึ่งครับเออเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ
ก็เป็นความเชื่อเขาญาติของนายสุบันคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะป้าเนี่ยเห็นอีกาหลายตัว
บินวนเวียนส่งเสียงร้องก้าก้าอยู่ใกล้บ้านนายสุบันครับ โอ้เหรอ
วนอยู่สองสามรอบ แล้วตามความเชื่อคนโบราณก็เชื่อว่าถ้ามีอีกานะ
มาบินวนเวียนบ้านไหนแถวไหนเนี่ยนะ มีคนตายแน่ๆ อืม
แล้วตอนป้าแกได้ยินเนี่ยป้าก็ตกใจคิดอยู่ในใจว่าเอาแล้ว
ใจคอไม่ดีเลยในบ้านจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
จนมารู้ข่าวว่าสุบันหลานชายป้าโดนไฟคลอกเสียชีวิตไปแล้ว
แสดงความเสียใจด้วยจริงครับ นะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ไม่ใช่ข่าวแรกที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นมาทุกปี
ไม่ว่าจะเมาแล้วก็พอไปนอนไปนอนก็ช็อก
อย่างที่เราเรียกว่าไหลตายหรือเมาเมาแล้วคว่ำลงไปในกองไฟ
อืมแล้วไฟก็ไหม้ตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ข่าวแบบนี้ไม่ไม่ใช่ข่าวใหม่นะฮะ
แล้วทำไมเอามาเอามาออกอีกระเบิร์ตก็เพราะยังมีคนตายไงครับ
เราถึงเอามาออกเอามาเตือนกันต้องระวังฮะหาวิธีอื่น
คือคนดื่มเหล้าอะเราเข้าใจว่ามันอาจจะเลิกยาก แต่ว่าลดความเสี่ยงได้ก็ดีใช่อ่าครับ
ลดปริมาณหนึ่งละสองคืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายอย่างนี้
ครับ ไม่ก่อกองไฟแบบ นี้ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน เออจริง